ข่าวแรกนะคะไปดูแม่แพทย์นับประพาหน่อยนะคะ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นเขาสดใสร่าเริงยิ้มแย้มโอ้โห
ล่าสุดคุณผู้ชมนะคะคุณแพทย์นภาไปออกรายการเจ๊คิมกินรอบวง
หลายคนเนี่ยเรียกว่าอึ้งไปเลยล่ะค่ะเพราะว่าแม่แพทย์ค่ะ
เล่าเรื่องราวมรสุมชีวิตแบบว่าทั้งน้ำตา
คุณผู้ชมคือสะเทือนใจมากนะคะ
คือเธอพูดเลยนะคะว่าถ้าไม่มีลูกเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาได้ยังไง
คือหลายคนเอาพูดตรงเป็นดิฉันก็ช็อก
คือแพทย์เป็นคนน่ารักเจอปกติก็หัวเราะตลอด
แต่ว่าครั้งนี้มันเหมือนแบบแพทย์ได้ระบายความรู้สึกที่มันอัดอั้นตันใจจริงคุณผู้ชมนะคะ
แล้วเหตุการณ์ล่าสุดก็ คือคุณ เบนเรสซิ่งนะคะ ไม่มี เขาอะ
เพิ่งเจอเพิ่มโทษจำคุกไปอีก สามสิบหก ปีค่ะ
ก็ระบายความอัดอั้นเลยนะคะว่า
เธอไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องนี้กับลูกยังไงค่ะ
และวินาทีที่บีบหัวใจมากนะคะ

น้องเรสซิ่งนี่คุณผู้ชมดูตามภาพเลย
คือเลสซิ่งลูกชายวิ่งเข้ามาปอบคุณแม่ค่ะคุณผู้ชม

เราไปชมภาพบางส่วนบางตอนจากรายการกันเลยค่ะ
ไม่รู้จะอธิบายกับลูกว่าอะไร

ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่

ช่วง ผ่านช่วงยากลำบากในชีวิตมาได้ค่ะ

ก่อนเข้ารายการก็ดูก็คือร้องไห้ไปแล้วนะคะ
ก็คือแบบนี่ดูอีกครั้งก็จะร้องไห้

แต่ว่าวันที่เขาแบบไม่ไหวจริงน้ำตามันหล่นออกมาคุณผู้ชม
ซึ่งวันนี้ล่าสุดเลยนะคะก่อนเข้ารายการแชร์ข่าวสาวซองค่ะ
เราได้คุยกับคุณแพทย์นับประพาแพทย์เล่าให้ฟังจริงคลิป
คลิปนี้ถ่ายนานแล้วแต่วันที่มันเกิดเรื่องวันที่คุณเบนเลสซิ่งอะ
โดนคดีพอดีเลยเขาเลยกั้นน้ำตาไม่อยู่จริงคุณผู้ชมนะคะ
แล้วที่สำคัญค่ะมันมีประโยชน์จากคุณเบ้นค่ะที่ทำให้เธอแบบฟังแล้วจุกมาก
เป็นครั้งแรกนะคะที่คุณเบ้นที่เป็นอดีตสามีของเธอ
พูดกับเธอก่อนที่จะเข้าเรือนจำตามภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
จะเป็นประโยคอะไรไปฟังจากแม่แพทย์นับประพากันเลยค่ะ
ให้เราดูแลเลสให้ดีอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็พูดว่าเราทำได้ดีมากอยู่แล้ว
เขารู้สึกภูมิใจมากที่เราแบบทำหน้าที่ได้ดีมาก
ความในใจของเขาคือเขาคงคิดว่าเขาแบบอะคงจะไปยาวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนี้เลยแล้วก็ นั่นแหละค่ะ

คือแพทย์บอกว่าคือรู้จักพี่เบ้นมานานเป็นวันที่พี่เบ้นพูด
แล้วแบบเฮ้ยขอบคุณมากที่เลี้ยงลูกออกมาได้แบบดีขนาดนี้
คือแบบแพทย์มันก็ร้องไห้อะค่ะ

ทุกข้อความนะคะที่คนแบบว่าส่งมาให้กำลังใจ
คือแพทย์ก็จะทำหน้าที่ของแพทย์แบบนี้ต่อไป

แล้วแพทย์ก็จะแบบสร้างหัวล้อต่อไปแน่นอนนะคะ

รอยยิ้มที่แบบนักดารานักแสดง
แบบว่าปล่อยออกมาให้ทุกคนได้มีความสุขเนี่ย

เป็นกำลังใจให้กับแพทย์ด้วยนะคะ อีกหนึ่งคนนะที่ถือว่าสตรองมากในวงการบันเทิงเนาะ